กลับมาระเบิดความมันกันเลยดีกว่ากับมวยคู่ที่หนึ่งนะฮะ
กับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
ไปกันเลยดีกว่าเริ่มต้นจากนักชกในมุมน้ำเงิน
คนนี้มาจากจังหวัดปฐุมธานี
ชกมาแล้วหกสิบเจ็ดไฟล์ชนะสี่สิบห้าไฟล์
เสมอสามไฟล์และแพ้สิบเก้าไฟล์ครับ
เฉลิมชัย ชุมพล น้ำแข็งหลอด

พรมพรามจังหวัดพิศนุโลกคนนี้นะครับ
ชกมาแล้ว หกสิบสาม ไฟต์ชนะ สี่สิบสอง ไฟต์

กล้องธรณีลูกวัง

วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม

ช่อง สามสิบสอง นะครับถ่ายทอดสด

ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาจนถึงเวลา สิบหกนาฬิกา
นะครับณสนามมวยลาดพร้าว

ตลอด ยี่สิบสอง ครั้งที่ผ่านมามันสนุกทุกครั้งครับ

โดยเฉพาะคู่เอกนำรายการครับถูกคู่เหลือเกินครับ
เงินแท้ต้อยธุรกิจบันเทิงครับ

นครสวรรค์นศรีพึ่งครับ

จะเจอกับมนพิฆาตรักบ่อวิน
แล้วก็คู่ค้ำครับ
ฟ้าสั่งชอช้างยิมมวยไทยลบบุรีครับ
จะปะทะกับวีรชัยสิงหเดชายิม

อยู่บนเวทีด้านบนนี้ครับ
ในรุ่นพิกัด ห้าสิบแปด กิโลกรัมครับ

เจ้าโบวี่ศักดิ์ลังสิต
นายเฉลิมชัยอยู่เลี้ยงอยู่ครับ

จังหวัดปฐุมธานีปัจจุบันวัย ยี่สิบเอ็ด ปีครับ
ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร

วันนี้เขาจะมาเจอกับกล้องธรณีลูกวังขี้เหล็กครับ
นายไกรสกลคงพวงครับ

ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรครับ

แพ้ให้กับทางด้านรัฐพลเกียรติพลทิพย์เท่านั้น

นี่ครับเปิดหัวด้วยคู่มวย

โบวี่ชื่อเดิมนั้นก็คือต้องบอกว่า
เป็นมวยที่ชกสนุกดุดันครับ

ภาคใหม่ครับเดี๋ยวดูกันครับเฉลิมชัย
นี่เป็นคู่แรกเป็นคู่เปิดหัว
ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมครับ
เป็นมวยพิกัด ห้าสิบแปด กิโลกรัม

ทีมงานนั้นพยายามที่จะทำมวยไทยให้เป็นกีฬา
กีฬาที่ทุกคนดูได้ดูง่ายดูเป็นนะครับ

ทีมงานขึ้นไปถอดมงคลให้กับทั้งคู่

ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์นี่เราแจกเงินรางวัล
เดือดทุกสัปดาห์เฉียดแสนนะครับ
ชกกันมันชกสนุกรับไปเลยครับเงินรางวัล
ไฟเตอร์ ห้าพัน บาท แล้วก็ซุปเปอร์ไฟเตอร์ หนึ่งหมื่น บาท
ครับเอาละครับผู้เปิดหัวของรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ครั้งที่ ยี่สิบสาม เริ่มต้นขึ้นแล้วครับ
ก้องธรณีลูกวังขี้เหล็กมุมแดงกับเฉลิมชัยชุมพลน้ำแข็งหลอด
ครับเตะซ้ายเข้าไปครับทางด้านกล้องธรณี

เป็นมวยขวาด้วยกันทั้งคู่เลยครับ
หนาเลยครับ มีพยายาม

ขยับเข้าหาครับเฉลิมชัย
พยายามเล่นไปที่พับนอกครับ

กองธรณีนั้นยังไม่รีบครับ

จับจังหวะกันอยู่ครับพยายามจะเล่นกันที่วงนอกโอ้
เป็นมวยที่ใช้แข้งซ้ายหน้าได้ดีครับก้องธรณี
ชัยขยับมาพยายามจะตัดล่าง
ครับเฉลิมชัยหรือว่าโบวี่ศักดิ์รังสิต
ยกมาเล่นงานไปที่
หัวเข่าทางด้านซ้ายครับ พยายามจะเช็คช่วงล่างก่อนแล้วครับ
เฉลิมชัย เน้นที่แข้งขวาเจอแข้งขวาสวนเอาแล้วครับ

โต้แบบทุกดอกทุกเม็ดครับ
เป็นการชกในรูปแบบ ของไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์นะ

ชกสนุกขยันออกอาวุธครับ

กลับไปที่มนตรีสตูดิโอกันอีกครั้งครับ
ยกแรกนั้นเฉลิมชัยเป็นฝ่ายเบียดเข้าหาแหละครับ
พยายามจะเปิดเกมรุกเข้าใส่ในขณะที่ก้องธรณีนั้นพยายามที่จะ

จังหวะเกี่ยวแล้วคืนด้วยแข้งขวานี่

แข้งซ้ายหน้าของกล้องธรณี
เฉลิมชัยพยายามจะเล่นงานฐานล่างก่อน
แล้วครับ เอาละครับ
เป็นมวยขวาด้วยกันทั้งคู่ครับ กรรมการนาคินคำศรีหรือว่าดรนาคินคำศรีครับ
เด่นผู้ว่าบนเวทียกที่สองเริ่มขึ้น
เฉลิมชัยพยายามจะเน้นที่ช่วงล่างเหมือนเดิมครับ
เกมเปิดแล้วครับ ยกแรกอาจจะดูชั้นดูเชิงกันเพียงเล็กน้อย
ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์นี่สูสีหนีแพ้นะครับ
เราให้เครดิตกับมวยเดินเกาะในเด้งตี
ตัดสินตามภาพตามสายตาแล้วก็ที่สำคัญนั้นตามกฎกติกาของการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ
เฉลิมชัยพยายามจะเบียดมาโอ้ซ้ายหน้าของก้องธรณี
ซ้ายหน้าของเฉลิมชัยเหมือนกัน
ปั่นช่วงล่างก่อนครับโอ้โหสลับแทง
มาครับของถนัดอีกหนึ่งอย่างของก้องธรณีครับวงใน
จะเกาะในครับตีด้วยขวา
จังหวะคีบจังหวะเข็นของก้องธรณีทำได้ดีครับ
ใหญ่ก็ไม่หนีพยายามจะปักหลักแรก
มาแล้วครับซ้ายของก้องธรณี
ครับเตะไปที่ต้นขาซ้ายครับสะสมไปเรื่อยครับ

เอาครับซ้ายหน้าของธนากล้องธรณี
โอ้โหเฉลิมชัยสลับแทงซ้าย
ผัดกันตีกันคนละดอกครับ
สถานการณ์นี่ยังคู่ขี้และทันกัน
เล่นงานบริเวณเหนือหัวเข่า
พยายามจะเช็คช่วงล่างของกล้องธรณี
วงในก้นลงมาเด้งด้วยเขาขวา
นี่ครับกระซวกแล้วยัดเข้าไปครับด้วยเขาซ้ายครับ

ดูครับความถี่อยู่ที่ทางด้านก้องธรณีก็จริงครับแต่ลูกชัดเจนครับทางด้านเฉลิมชัยไม่ได้เป็นรอง เอาละครับเฉลิมชัยเริ่มเล่นเกมแล้วครับวางแข้งขวา
ครับกลับมาติดตามกันต่อครับผ่านไป สอง ยกครับ

คู่ขี้สูสีครับทั้งนอกและในยังทันกันอยู่ครับ

พยายามจะเร่งเกมในขณะที่กล้องธรณีก็
ประเภทโต้ไม่หยุดเหมือนกันครับ
ดูครับจังหวะยัดด้วยซ้ายของเฉลิมชัยครับ

ยังเตะสะสมมาเรื่อยครับตั้งแต่ยกแรกจนถึงยกที่ผ่านมา
ครับเกาะในลากมาแล้วตีหนักเน้นครับ
พยายามจะเสียบแล้วตั้งกำแพงคาไว้เลยครับเฉลิมชัย

มันทุกยกแบบนี้ครับ
เดี๋ยวดู นักชกจากปทุมธานีครับ
ในมุมน้ำเงินกับพิษณุโลกในมุมแดง

โอ้โหดูครับจังหวะกดจังหวะล็อกของเฉลิมชัย

ขวางหน้าเอาไว้ครับแต่เจอแทงยัดข่าว
เฉลิมชัยแก้สถานการณ์ได้ดีครับ
พยายามที่จะใส่ลูกขยันแล้วครับเฉลิมชัย
วางแข้งขวากล้องธรณีถึงตัว

พยายามจะประกบในครับชวนทะเลาะ

ตีด้วยเขาขวาจัดด้วยเขาซ้ายอีกที
ลูกขวางหน้าของก้องธรณีครับแต่นี่ครับ

โอ้ขวางได้แต่ยังทำอะไรไม่ถนัดครับ
อาศัยลูกขยันตีไปเรื่อย
พยายามจะอาศัยลูกยัดไส้ครับ
กรณีตีซ้ายแลกกัน

ลากและเฟ้นแล้วก้องธรณีนานๆมาทีแต่มาแต่ละดอกแต่ละทีครับ

นอกเหนือจังหวะฝีมือครับวงนอกยังมีวงใน
คีบครับดูครับยัดเลย
ทีบได้เมื่อไหร่นี่เป็นเรื่องอีกแล้วครับ

แต่ดูครับความแข็งแรงแข็งแกร่งของแขน
ไม่มีเกียร์ถอยหลังครับก้องธรณีกรรมการเบรกเกม
หันไปเตือนเฉลิมชัยครับ
ไม่เดินไม่ได้ครับเวทีมวยมนตรีสตูดิโอของเรา
เราพยายามจะทำมวยไทยให้สนุกให้เป็นกีฬานะครับ
ดูครับกล้องธรณีจังหวะกดแล้วเด้งด้วยเข่าขวา
หมดยกที่สามครับพักกันเดี๋ยวเดียวครับ
แลกกันทีต่อทีครับทางด้านเฉลิมชัย
ชุมพลน้ำแข็งหลอดครับกับก้องธรณีลูกวางขี้เหล็ก
เดี๋ยวดูภาพช้าครับทั้งนอกและในครับทางด้าน
เฉลิมชัยพยายามจะดักสาดแข้งขวาสกัดการลุกไล่ของก้องธรณีนะครับ
แต่ดูครับเจ้ากล้องธรณีนี่ประกบถึงตัวทันที
พยายามจะเน้นวงในคีบคอเสียบเข่า
อัดเข้าใส่ครับชวนทะเลาะเก่งครับก้องธรณี
แล้วในช่วงปลายยก เฉลิมชัยนี่โดนดรนาคินคำศรีครับ
ผู้ตัดสินบนเวทีนี่ห้ามแล้วเตือนครับ
ไม่เดินครับถอยอย่างเดียวไม่ได้
เดี๋ยวดูการแก้เกมครับการยืนแล้วก็การยืนระยะของทั้งคู่
ต่อยที่มนตรีสตูดิโอแห่งนี้นะครับ
เรายึดหลักกติกาตามระเบียบของพระราชบัญญัติกีฬามวย
ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบสองครับ

เกาะติดเมื่อไหร่แล้วก็ครับเป็นปัญหาของคู่ต่อสู้
จะเน้นเสียบซ้ายแล้วล็อกใน

นี่ครับลูกล็อกแบบนี้นี่นึกถึงโพแก้วครับ

พยายามจะหงางกำปั้นแต่ไม่ได้ต่อยครับถึงตัวอีกแล้วครับก้องธรณีตี
โอ้พยายามจะเน้นที่เข่าซ้ายเลยครับโอ้ ความแข็งแรงแข็งแกร่งของก้องธรณี
ดูครับเบียดเข้ามาเสียบด้วยซ้ายแล้วล็อกในเด้งด้วยเขาขวา
นี่ครับ จังหวะสุดท้ายยัดแล้วคาทันที
เข้าในสู้ครับแต่ต้องบอกว่าวงในนี่ดูเป็นรองครับ
พยายามจะเล่นเกมเหมือนกันครับเฉลิมชัย ไม่มีหนีเลยครับ
จุกจิกไปเรื่อยเลยครับ พยายามจะก่ออู้ยจังหวะเสียบซ้ายครับ

แล้วอาศัยความแข็งแรงแข็งแกร่ง
เข้ามา ทำลายจังหวะด้วยการเคลียร์คาหน้าคู่ต่อสู้แล้วล็อกในเลยครับ
ขวาโอ้ยมาแต่ละดอกแต่ละทีดูครับ เดินแม่ต้องบอก

เตะไปเหนือหัวเข่าครับ

เหมือนจังหวะขากำลังจะแตะพื้นครับ

ที่สำคัญนี่มีแผลแตกด้วยครับทางด้าน เจ้าเฉลิมชัยครับ

กรรมการโบกมือยุติการชกเลยครับ

เดี๋ยวดูครับจังหวะเดินบี้เดินบทเข้าใส่ครับ

เฉลิมชัยพยายามจะรัดวงในเอาคืน
แต่ดูครับความชัดเจนนี่เป็นรองครับ

แล้วจังหวะ นี่ครับ
ขานี่มันไม่อยู่ในสมดุลที่ถูกหลักธรรมชาติและมีแผลแตกด้วยครับ
ทางด้านเฉลิมชัยอะไรครับเป็นกล้องธรณีครับ
เป็นฝ่ายเอาชนะน็อกไปได้ไปบนเวทีลุ้นรางวัลครับ
เอาละครับเราไปลุ้นกันดีกว่าว่ารางวัลของเราจะแตกหรือเปล่า
แอปแรกสูงจุดจากตาอาหารมิวเทียนจะปล่อยเรื่องโมบัลแอป
มาจากเมื่อสายฟังกัน๑สัปดาห์วิทยาลัย๒๐๑๘
มีความสุขแรงสวัสดีครับ
แอปแรกสูงจุดเมื่อสาย
พวกท่านคุณท่านตลอดก๊อตลอดก็ได้

Red Corner.
ก้องธรณีลูกวังคีเล็ก
คุณผู้ชมครับความมันยังรอท่านผู้ชมอยู่ที่นี่
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนเดี๋ยวกลับมามันกันต่อกับรายการ
ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์